นักศึกษาสาวคนหนึ่งเขาออกมาร้องทุกข์คุณผู้ชม
ระหว่างเขาเดินกลับไปที่ห้องพัก
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ตาม
เธอก็หันหลังอยู่นะฮะผู้ชายคนนี้ตะโกนเรียก
พอน้องหันหน้าไปเขาถอดกางเกงเลยครับ
ถกกางเกงลงมาปุ๊บแล้วก็โชว์เนี่ยฮะเนี่ยฮะโชว์แบบนี้ครับ
น้องเขาก็ตกใจก็รีบวิ่งเข้าห้องพักไป
พอชายคนนี้เขาโชว์เสร็จปุ๊บขี่รถหายไปเลยครับ
คือกล้องวงจรปิดก็จับเอาไว้ได้ชัดเจน
ไปถามคนแถวนั้นบอกว่าเนี่ยทำบ่อย
แต่ชายคนนี้เป็นชายโรคจิตคุณผู้ชมทำบ่อยครั้งสุดท้ายจับได้
เหตุผลที่ทำเพราะว่าดูหนังโป๊ครับแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศนะฮะ
ภาพวงจรปิดเนี่ยอยู่ในซอยคนเฮงตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
บันทึกภาพชายคนนี้ ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
แล้วก็ลงมือถอดกางเกงโชว์ของลับให้กับน้องผู้หญิงเขาดู

ผู้หญิงสาวผู้เสียหายเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
เล่าบอกว่าช่วงเช้าวันนั้นเนี่ยวันอาทิตย์นะครับ
เธอเนี่ยเพิ่งกลับมาจากธุระแล้วก็เดินเข้าซอยไป
ระหว่างทางได้ยินเสียงเหมือนรถจักรยานยนต์ขับมาจอดด้านหลัง
แล้วก็มีเสียงผู้ชายตะโกนเรียกเหมือนเฮ้ยอย่างนี้นะฮะ
แล้วเธอก็หันไปมองหันไปปุ๊บโอ้โหไปเจอภาพ
เขาถกกางเกงลงไปแล้วก็โชว์ของลับแบบนี้
ก็ตกใจมากกว่ากลัวรีบเดินเข้าไปที่ห้องพักเลยครับ
หนูจะถึงหน้าบ้านหนูแล้วแล้วสักพักหนึ่งเขาก็มาจอดรถ
พอมาจอดรถปุ๊บ ก็ เหมือนแบบ
เขากำลังจะทำแบบแบบนั้นอะ

แล้วครั้งที่สองเขาทำเสียงดังมาก

ก็เห็นนะคะเห็นหมดเลยอะแบบเขา

หนูเพิ่งมาจากบ้านเพื่อนค่ะ

ก็ให้ระวังตัวค่ะ

ก็ควรแต่งตัวให้มิดชิดกว่านี้
แต่ว่า ไปไหนมาไหนก็ควรจะ ระวังตัวให้มากกว่านี้ค่ะ
ข่าวเราก็ไปถามชาวบ้านนะระแวกใกล้เคียงบอกว่า

มีคนก็เห็นอยู่ใกล้ชุมชนนี่แหละนะครับ
ก็อยากให้ตำรวจเร่งไปตรวจสอบตามจับกลุ่ม
เพราะว่าก็เป็นภัยสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ว่าก็ไปโชว์แบบนี้นะฮะทีนี้ทางด้านของตำรวจครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเรืองศักดิ์บัวแดงผู้กำกับการสภศรีราชา
พร้อมกับทางด้านของฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็นำกำลังเข้าไปตามหา
ไปจับกลุ่มจับได้แล้วครับนี่นายคนนี้เขาชื่อว่านายภูลาภสิงห์ศรีการ
อายุสี่สิบหกแล้วเป็นชาวนครปฐมก็มีของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ก็มีเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงยีนรองเท้าแตะสีขาว
และรถจักรยานยนต์ก็ตรงตามภาพในกล้องวงจรปิดนะ
ไปเจอในชุมชนวัดวังหินอำเภอศรีราชานะครับ สอบสวนสอบปากคำ
เขารับสารภาพว่าปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
กระทำอนาจารย์ด้วยการช่วยเหลือตัวเองต่อหน้านักศึกษาสาว
ตามที่เกิดในคลิปจริงสาเหตุที่ทำเพราะว่าก่อนหน้านี้
ไปดูหนังโป๊มา ดูเสร็จปุ๊บก็มีอารมณ์ทางเพศคุณผู้ชม
ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้สุดท้ายก็ขี่รถไป
ระเวนหาซิตรงไหนมีสาวมีหอพักหรือไม่ก็บาร์ญี่ปุ่นนะฮะนะฮะ
แล้วก็จะไปสำเร็จความไคร้โชว์ให้หายเครียดเขาย้ำว่าเขาไม่คิดจะข่มขืนใครนะ
แค่อยากโชว์ ถูกต้องครับนะฮะ แค่โชว์ก็ผิดแล้วนะคะ
แล้วไปสำเร็จความไคร้โชว์เนี่ยนะฮะก็ผิดแล้วนะครับ
ทางด้านของตำรวจก็บอกว่าเขาสั่งติดตามหนุ่มโรคจิตรายนี้มา
นะฮะแม้ว่าผู้เสียหายจะไม่เข้าไปแจ้งความก็ตาม
กระทั่งมีพลเมืองดีโทรศัพท์ไปแจ้งว่าเจอแล้ว
ขี่รถอยู่ก็เลยตามเข้าไปจับกลุ่มได้ที่ชุมชนวัดวังหิน
เมืองต้นก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ต่อหน้าธนกำนันนะฮะ
ตราโทษก็ปรับห้าร้อยบาทแล้วก็มีการประสานโรงพยาบาล
เอาตัวชายคนนี้บำบัดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นโรคจิตด้วย
นะครับมีอาการทางจิตด้วยนะครับส่วนผู้เสียหายก็เดินทางมาชี้ตัวแล้วว่า
ยืนยันเป็นคนเดียวกันพร้อมกับกล่าวไปว่าก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครละกัน
เพราะคนที่เห็นรู้สึกกลัวแล้วก็ขอบคุณตำรวจที่สามารถจับกลุ่มได้
ค่อนข้างจะเร็วมากทีเดียวนะครับ อืมเพราะถ้าป่วยก็ต้องไปบำบัดจริง อ่า
คุณจะ มาอ้างเรื่องอาการป่วยแล้ว ก็มาเที่ยวโชว์อะไรแบบนี้มันไม่ได้นะฮะใช่ครับ